เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องช่วงคาบเกี่ยวหลังรัฐประหารด้วย
แล้วก็แต่ว่าต้องไม่ลืมว่าหลังรัฐประหารเนี่ย

แล้วก็มันถูกอ้างอิงถึงสนชในชุดนั้นในช่วงเวลานั้น
อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่เอาให้กระจ่างไปเลย
คือมันมันออกจะคล้ายเป็นคนกันเองรู้จักกันทั้งนั้น
เคยทำงานกันมา เรียนใช้คำถามอะไรดีมันจะเด็ดขาดเหรอคะอาจจะเด็ดขาด
ต้องบอกว่าเราเป็นสสหมายถึงตัวแทนประชาชน
ที่มาผมนี่คือที่มาจากประชาชน นะครับผมไม่ต้องรู้จักใคร
เอาประชาชนเป็นที่ตั้ง ชัดเจนนะครับแล้วผมยังไม่รู้แล้วว่ามีใครบ้างนะครับ ที่สนช. ค่ะค่ะอ่าอ่า
แต่ทีนี้ในความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กัน คือโดยสถานะอาจจะไม่ต้องเชื่อมกันเลยนะคะ
แต่ว่าในแวดวงในแวดวงจะห่วงว่าจะลำบากใจกันไหมคะ
คือประการแรกนะผมรู้จักคนน้อยมากรู้จักแต่คนในเขตเลือกตั้งผม
ผมไม่ต้องรู้จักใครไม่อยากรู้จักใครครับ
แต่ว่าผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ในพักผู้ใหญ่ที่เรารู้จัก
เขาก็จะรู้จักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ของกันและกัน ผู้ใหญ่รู้จักกัน

เคยมีเรื่องไหนที่ผู้ใหญ่ขอผมได้มั่ง เคยเห็นไหม นี่ไม่เคยมีนะ นะครับ
ไม่มีหรือดิฉันไม่รู้ กระเซาเล่นค่ะ ไม่มีฮะ
มีมีเรื่องไหนที่ผมเดินแล้วผมถอย
แต่คุณศิราแน่ใจว่าไม่ลำบากใจที่จะต้องเรียก
อย่างน้อยก็คือเรียกกรรมธิการชุดสมัยสนชมาไม่ลำบากใจ
ทางสนชท่านก็บอกว่าท่านอยากออกมาชี้แจงเหมือนกันว่า
ท่านทำถูกระเบียบข้อบังคับอำนาจหน้าที่ของของท่าน
มันก็ไม่มีอะไรครับสิ่งที่เราต้องถ่ายทอดสดเนี่ย
ให้ประชาชนเห็นว่าทุกคนทำถูกไหมหรือบางคนไหนทำผิด
ก็กางออกมาเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเรื่องของบ้านเมือง
แล้วมันกระทบความเชื่อมั่นของต่างประเทศด้วยนะครับ
แต่ที่ทราบมาว่าอายการบอกว่าท่านเป็นองค์กรอิสระ
ไม่มีใครแทรกแซงเขาได้นะครับ
คุณจิรายุค่ะเรียนไม่ถามในฐานะที่เป็นฝ่ายค้าน
แต่ว่าในฐานะกรรมธิการคือมันเป็นแบบนี้นะคะ
คือถ้าสมมุติเราตั้งประเด็นซึ่งส่วนใหญ่แล้วคณะกรรมธิการที่
ขออภัยค่ะคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาตรวจสอบเนี่ย
ประเด็นส่วนใหญ่ให้น้ำหนักไปที่กระบวนการ

แต่เนี่ยคือไปอยู่ที่กระบวนการว่าถูกต้องไหม

มันไม่ได้เข้าไปถึงตัวเนื้อจริงอะ

ความเห็นของผมของผมที่คุณจอมขวัญบอกว่า
กังวลใจไหมผมอาจจะโชคดีกว่าคุณศิระหน่อย
ก็คือผมอยู่ฝ่ายค้านและผมเป็นผู้ถูกกระทำมาตั้งแต่หลังการปฏิวัติ
เพราะฉะนั้นสนชกับผมเนี่ยไม่รู้จักอยู่แล้ว
ตำบลกระสุนตกจะลงไปที่ท่านศีระเสียมากกว่า
แต่เมื่อท่านยืนยันแล้วเนี่ยท่านก็โอเคอะ
หน้าที่ของผมผมก็ทำหน้าที่ในฝ่ายค้าน
ที่เข้าไปนั่งคู่กับท่านเพื่อจะซักค้าน
มันก็เป็นประโยชน์ทั้งจำเลยและโจทย์
แต่ถ้ากระบวนการในวิธีคิดอย่างที่ผมยืนยันเสมอว่า
สักคนหนึ่งที่มีฝีมือเก่งมาก
หาพยานอะไรก็ไม่รู้ว่าที่ทำให้ศาลได้เชื่อได้
แต่กระบวนการนี้เนี่ยมันเพียงแค่ระบบอายการ
ยังไม่ถึงแค่ส่วนของอายการ
มันยังไม่ได้เข้าไปสู่กระบวนการพิพากษาต้นอุทธรณดีกา
เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วเหมือนกับ

แค่พี่เลี้ยงโอ้โหปะแป้งกันอยู่ข้างล่าง

อย่างนี้กรรมาธิการก็มีหน้าที่ในการติดตามตรวจสอบ
คือจากการที่มีการประชุมไปครั้งแรกเนี่ยนะคะ
คือในสัปดาห์หน้าเนี่ยต้องมีรองอายการเนธนาคสุข
ซึ่งเป็นคนเซ็นคำสั่งไม่ฟ้องนี้มาในกรรมธิการด้วย
ซึ่งในส่วนงานของคุณจิรายุเองเนี่ยนะคะ
ในส่วนตัวของคุณของอายการเนธเนี่ย
คือได้แค่ไหนคะหน้าที่ของกรรมธิการได้ได้แค่ไหนคะ

ที่ไม่ได้ไปแทรกแซงในสำนวนเขาเนี่ยนะครับ
กรรมาธิการกฎหมายของท่านศิระก็สามารถทำได้นะครับ
เพราะมันเป็นเอกสารที่เปิดเผยอยู่แล้ว
อายการจะมีความเห็นฟ้องไม่ฟ้องอะไรก็แล้ว
แต่เนี่ยโดยหลักเนี่ยนะครับมันต้องเปิดเผยในเว็บไซต์ นะครับ

ยังต้องอ้างรัฐธรรมนูญตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า

มันไม่ใช่เรื่องที่ไม่เปิดเผยเพียงแต่ว่ามันไปเปิดเผยอยู่ตรงไหน

เห็นตั้งแต่นาทีแรกจนนาทีสุดท้ายว่า

อันนี้สังคมต้องรู้ตั้งแต่ต้นเรื่อง
แต่ไม่ได้หมายความว่าจำเลยจะถูกหรือจะผิด

คือชุดของกรรมาธิการตำรวจซึ่งเรียนถามท่านศิระเผื่อไว้
ว่าถ้าในสัปดาห์หน้าเรียกมาแล้วมีกรรมธิการตำรวจด้วยเนี่ยนะคะ
คือก็จะต้องมีพลตำรวจโทเพิ่มภูมิชิดชอบมาด้วย
อย่างน้อยรองอายการที่เซ็นกับคนที่เซ็นรับก็คือพลตำรวจโทเพิ่มภูมิคือต้องมาถูกไหมคะ

ครับ เป็นไปได้ไหมคะที่จะส่งตัวแทนมา
แต่เวลาออกหนังสือเนี่ยพบตรหรือผู้แทน
อันนี้ผมระบุ บุคคลไป บุคคลไปเลย
กลับเรียนว่าผมทำหน้าที่ประธานเนี่ย

ครั้งใหญ่เนี่ยวันพุธเนี่ยก็ยังถ่ายเหรอคะ

ถ้าสมมุติว่าผมต้องการให้ไปการประชุมไปทิศทางไหน
เพราะมีมีสสเนี่ยสี่สิบห้าท่าน

ไม่ได้ไม่ชอบให้ถ่ายทอดนะคะ

แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเราคิดในทางรัฐศาสตร์

คือเวลามันเปิดเผยให้คนเห็นทั้งหมดว่าจะพูดจะจาอะไรกัน
การใช่แรงกดดันมัน

พอไม่ทำก็หา ก็หาว่ามุกมิกอีกทำตัวไม่ถูกละ

ผมจะถลกออกมาว่ามีอะไรบ้าง

ผมอยู่คณะยุติธรรมต้องยุติธรรม
เพราะฉะนั้นเรียกเนี่ยเวลาเรียกนะคะถ้าฟังจากคุณศิระคือเรียกเป็นตัวบุคคลนะคะไม่ได้เรียกโดยตำแหน่ง เรียกตัวบุคคล ครับระบุ
ของผู้ต้องหาเองหรือทนายของผู้ต้องหาเองก็คือเรียกนะคะ ซึ่ง
สุดท้ายแต่ละท่านคุณศิระคะคือคิดว่าเรื่องนี้จะจบอย่างน้อยในกรรมาธิการอะให้เขากี่ครั้ง ดิฉันไม่ถามว่ากี่สัปดาห์กี่เดือนนะคะให้เขากี่ครั้งที่มาชี้แจงแล้วจะจบคะ อ่า อันนี้แล้วแต่มติที่ประชุมว่า ว่ายังข้องใจหรือสงสัยตรงไหนนะครับ แต่วันนี้ อ่า
ผมที่ระบุคนเนี่ยอย่างเช่นผบตรต้องมา นะครับเพราะว่าเป็นคนผู้รับผิดชอบโดยตรง นะครับ คนเซ็นที่สั่งไม่สั่งฟ้องไอ้สั่ง ไม่ฟ้องแล้วก็ไม่มีคำคำสั่งแย้ง และทนายก็ต้องมา ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะคุณจิรายุค่ะเอาในใจอะค่ะในฐานะประธานชุด
คือถ้าถ้าคราวหน้าเนี่ยมาครบกันหมดนะครับผมว่าสัปดาห์หน้าก็น่าจะรู้เรื่องนะ
เพราะว่ามันเป็นเอกสารที่มันเขาพูดอะไรได้มากไม่เกินเอกสารอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นมันเป็นตัวบทกฎหมายมันเป็นสำนวนคำฟ้องคำสั่งไม่ฟ้อง
เขาจะไปพูดนอกเหนือจากนั้นมันก็คือการเพิ่มพยานใหม่
ก็นำไปสู่การพิจารณาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าวันที่
อันนี้ก็เริ่มตั้งแต่เก้าโมงครึ่งไปถึงสิบหกสามสิบอย่างนี้
ผมคิดว่าน่าจะรู้เรื่องสัปดาห์หน้า
ถ้าไม่มีใครปฏิเสธนะครับและยอมรับว่าสังคมนี้สนใจ
ก็รวมใจกันเข้ามาและทำให้สังคมปรากฏ

คุณผู้ชมคะตอนนี้เวลารายการเราที่เรานั่งอยู่ตอนนี้
คือประมาณสักสี่โมงกว่าก่อนจบที่ห้าโมงนะคะ
คือข้อมูลเบื้องเบื้องต้นที่ได้มาล่าสุดนะ
ตอนนี้คือรายละเอียดของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับหนึ่งในพยานปากสำคัญนะคะ
คือคุณจารุชาติตอนนี้ตำรวจในพื้นที่
สถานีตำรวจภูทรภูพิงราชนิเวศเมืองเชียงใหม่
บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่ายังต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดอีกนะคะ
เพื่อชี้ให้ชัดว่าผู้ตายและคู่กรณีใครผิดใครถูกนะคะ
แล้วก็ต้องมีการสอบสวนคู่กรณีอย่างละเอียดอีกหนึ่งครั้ง

แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมได้ชมย้อนหลังนะคะ

ก็คงจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมจากรายการแล้วนะคะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้สัปดาห์หน้าให้รอชมกันให้ดีค่ะ
เพราะว่าตัวละครในคดีที่สำคัญสำคัญไม่น้อย

ถ้ากรรมาธิการกล้าเชิญแล้วเขากล้ามาทุกอย่าง
ต้องทำให้สภาเป็นกลไกจริงของประชาชนให้ได้นะคะ
ฝากนะคะฝากด้วยตรวจสอบด้วยค่ะ